วันนี้ได้เกิดเหตุระทึกขึ้นที่สถานีรถไฟใต้ดินของสิงคโปร์นะครับ
เมื่อจู่ๆก็มีกลุ่มควันเกิดขึ้นจำนวนมากจนทำให้ผู้โดยสารต่างแตกตื่นวิ่งหนีออกจากขบวนรถครับ
นี่ก็เป็นคลิปภาพส่วนหนึ่งที่ถ่ายเอาไว้โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ขณะที่เกิดกลุ่มควันสีขาวจำนวนมากลอยออกมาจากขบวนรถไฟใต้ดิน
ขณะจอดอยู่ที่สถานีตันจงปาก้า ส่งผลให้ผู้โดยสารจำนวนหนึ่งแตกตื่นวิ่งหนีออกจากขบวนรถ
เอามือปิดปากปิดจมูกป้องกันการสูดดมควันนะครับ
ขณะที่อีกหลายคนต่างหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ในครั้งนี้เอาไว้
โดยในโลกออนไลน์มีการโพสต์คลิปภาพเหตุการณ์ครั้งนี้หลายคลิป
ซึ่งล้วนแล้วแต่เห็นภาพของกลุ่มควันจำนวนมาก
คละคลุ้งไปทั่วทั้งสถานีแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ
ภายหลังจากเกิดเหตุบริษัทผู้ให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินชี้แจงว่า
ควันสีขาวที่ลอยออกมาคือก๊าซชนิดหนึ่งที่รั่วไหลออกมาจากระบบปรับอากาศของขบวนรถ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งใช้ระบบดูดอากาศเพื่อดูดควันเหล่านี้ออกไป
พยพผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
เพื่อตรวจสอบระบบแอร์ที่มีปัญหาแล้ว
ขณะที่การเดินรถไฟใต้ดินในเส้นทางดังกล่าว
ก็กลับมาให้บริการได้ตามปกติแล้วครับ